ต่อเลยนะคะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุอุกอาจเช่นเดียวกัน

คุณผู้ชมยังจำเรื่องราวพิษลวงโลกได้ไหม

เขาขายลอตเตอรี่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่สมุทรสาคร
แล้วเขากุเรื่องบอกว่ามีคนไปซื้อลอตเตอรี่ของเขา
แล้วถูกรางวัลได้เงินไปเก้าสิบล้าน
สุดท้ายเรื่องนี้เป็นเรื่องลวงโลก

พีชไปว่าจ้างทนายทนายความชื่อทนายฝัย
มาว่าความให้สุดท้ายล่าสุดค่ะ

เพราะคนร้ายบุกยิงทนายฝัย

กล้องวงจรปิดบริเวณหน้าสำนักงาน
สามารถจับภาพได้แบบนี้นะคะ
คนร้ายขออนุญาตแจ้งรูปภัณฑ์สันธารอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เป็นผู้ชายรูปร่างสันทัศน์สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
จอดรถจักรยานยนต์ก่อนที่จะถึงสำนักงาน
ทนายความศักดิ์ชายมีสมบูรณ์
สักประมาณ หกถึงเจ็ด คูหาที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร
แล้วเดินมาที่ประตูหน้าสำนักงาน
เปิดประตูเข้าไปชักอาวุธปืนมารัวยิงใส่
ว่าที่เรือตรีศักดิ์ชัยหรือว่าทนายฝัยอายุห้าสิบเจ็ดปี
แล้วก็รีบวิ่งหนีออกไปขี่รถย้อนสอนออกไปทันทีค่ะ
ภรรยาของทนายเนี่ย วิ่งตามไปนะตะโกนให้คนมาช่วยเหลือ
แต่ตอนนั้นตามไม่ทันแล้วจนถึงตอนนี้
ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้นะคะ
ส่วนทนายตอนแรกได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยไปถึงพยายามที่จะช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
สุดท้ายไม่ไหวค่ะทนพิษบาดแผลไม่ไหว

หลังเกิดเหตุตำรวจกู้ภัยไปตรวจสอบพื้นที่
เพื่อหาหลักฐานจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นเปิดเป็นสำนักงานทนายความด้านล่าง
ส่วนด้านบนเป็นที่พักอาศัยตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์
จำนวนหกปลอกด้วยกันอยู่ที่จุดเกิดเหตุ
ส่วนร่างทนายฝัยเนี่ยคนร้ายใช้คำว่ากระหน่ำยิง
โดนไปหลายจุดโดนไปหลายแผลคือร่างกายบอบช้ำเลยนะคะ
จากการสอบถามภรรยาของทนายฝัย
ทราบว่าคนร้ายไปบุกยิงขณะที่ครอบครัวนี้
เขาตั้งวงกำลังกินข้าวอยู่
และเป็นจังหวะที่ภรรยาและลูกเดินไปหลังบ้าน
หลังจากนั้นจู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น

เข้ามาบริเวณหลังบ้านเพื่อจะมาขอความช่วยเหลือ
จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ทนายไฟเนี่ย
ฟุบไปที่บริเวณหน้าห้องน้ำ
ก็เลยตัดสินใจโทรให้กู้ภัยมาให้การช่วยเหลือ
พยายามปั๊มหัวใจแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่อย่างที่บอกไปก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนมูลเหตุตอนนี้จนถึงตอนนี้ก่อนนะคะ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน
ซึ่งเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป
คุณผู้ชมก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ